ดูข่าวมาแล้วไม่สบายใจเลย

การหยั่งเสียงให้ดูหน่อยได้ไหม

จะโหวตให้พิธากี่คนนะครับจะ
จะไม่โหวตให้พิธากี่คน

ย้ำว่าเป็นการหยั่งเสียงที่ไทยรัฐทีวีทำนะ

ที่พักการเมืองคั่วอำนาจเดิม
นะครับ เอาของตายพักร่วมรัฐบาลก่อนดีกว่า

พักร่วมรัฐบาลมีสามร้อยสิบสองเสียงใช่ไหม

พอสามท่านนี้หายไปก็ต้องบวกเพิ่มอีกสามเป็นหกสิบเจ็ดไง แต่ว่า
แต่ว่าวันนี้จะเป็นประธานสภาท่านเดียวหรือเปล่า
ที่งดออกเสียงเพราะว่ารองประธานจริงก็สามารถที่จะออกเสียงได้นะ
คือโดยมารยาทคนที่ ทำหน้าที่ประธานจะไม่ออกเสียง เออ
แต่ก็ต้องดูว่าวันนี้วันนี้สองท่านเนี่ยที่เป็นรองประธานเนี่ย
จะออกเสียงไหมแต่ถ้าถามเบิร์ตแบบประชาชนทั่วไปนะ

ใช่ หลายคนคิดว่า ถูกต้อง คุณ พิเชษเนี่ย
เขาคงจะออกแหละ อาจจะเป็นอาจารย์วันนอร์แค่ท่านเดียวหรือเปล่าที่งดออกเสียง
มาดูพักการเมืองคั่วอำนาจเดิมมั่ง
เสียงภูมิใจไทยเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดคนงดออกเสียงนะนะ
พลังประชารัฐสี่สิบคนเขางดออกเสียงนะ
รวมไทยสร้างชาติสามสิบหกคนเขาไม่รับนะ ไม่รับนะ
คือจริงงดออกเสียงเนี่ยถ้า ถ้าพูดกันแบบ บ้าน โดยที่ สภา ผู้แท
ก็คือออกไปแถวไม่รับไม่รับนั่นแหละ
แต่ว่าเขาเป็นภาษาที่เขาใช้โหวตกัน
ประชาธิปัตย์ยี่สิบห้าคนเมื่อกี้เขาว่าไงงดออกเสียง
ชาติไทยพัฒนา สิบคน งดออก เสียงนะ และรองประธานสภาผู้แทน ราษฎร
ชาติพัฒนากล้าสองคนสงวนท่าที
อย่าลืมว่านะชาติพัฒนากล้าก็เคยเกือบไปเป็นพักที่เก้าในการร่วมรัฐบาล
แต่ไปเจอแฮสแท็กมีกรไม่มีกู
แสดงว่า ชาติพัฒนากล้านี่คือ สวิงโหวตนะสมาชิกสภา ผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อของพรรคก้
ยังสามารถไปทางใดได้ทางหนึ่ง
ครับส่วนกลุ่มพักเล็กอะพักเล็กสี่พักก็มีประชาธิปไตยใหม่
พักใหม่แล้วก็พักท้องที่ไทยพักครูไทยเพื่อประชาชน
มีสอสอพักละหนึ่งคน เ ขาว่าพวกเขา จะงดออก เสียงครับ และรองประธานสภาผู้แทนราษฎ
คุณผู้ชม ส่วนฝั่งสวอยากอยากอยากฟังใช่ไหม
แล้วบอกว่าสวแปดคนนี้จะโหวตให้นายพิธามีใครบ้าง
คุณวัญชัยสอนสิริครับคุณวุฒิพันธ์วิชัยรัฐครับ
คุณวีรศักดิ์ภูคลองหิน คุณหมออำพลจินดาวัฒนะนะครับ
นายมณ์เทียนบุญตันนะครับนางประภาศรี สุฉันทบุตร
คุณหมอพลเดชปิ่นประทีบและคุณพีรศักดิ์พอจิต
นี่คือสวแปดคนที่ จะโหวตให้พิธาจากการที่ไทยรัฐนะครับ อา

เสียง ฟังจากพี่เบิร์ตไปแล้วแปดที่โหวตให้ใช่ไหม
ที่แปดบายใจไปแล้ว ที่จะไม่โหวตอะ อ่า
ไม่โหวตดูหน่อยไหมคะ ที่ไม่โหวตตัวเลขตอนนี้ยกมือมาสองมือเลยค่ะ ครับ อ่า
มีใครบ้าง หนึ่งเลยคุณเจเด็ดอินสว่าง สองนายกิติศักดิ์รัตนวราหะ ครับอืม
นายเสรีสุวรรณภานนท์เอาจริงคือพวกนี้เราจะเห็นอยู่ในอยู่ในข่าวอยู่แล้วค่ะ
ดูภาพไปพร้อมกันเลยนะคะสี่นายแพทย์เจตศิรัธรานนท์
นายเฉลิมชัยเฟื่องคอน หก นายทรงเดชเสมอคำ
นายสมชายแสวงการ แปด นายวัลลภตังคณานุรักษ์
ว่าที่ร้อยตรีวงสยามเพ็งพาณิชย์พักดี
และสิบนายออนกาดกระโทกค่ะ
ส่วนสวในกลุ่มที่ประกาศงดออกเสียง
บางคนเขาเรียกว่าปิดสวิตช์ตัวเองนะแต่จริงก็คือโหวตไม่รับแหละ
ก็คือคะแนนมันไม่ไปบวกให้อีกฝั่งหนึ่ง ใช่ใช่
มีใครบ้างนะตอนนี้เนี่ยมีนาย สังสิทธิ์พิริยรังสรรค์ ครับ
คุณนวรัฐพงภัยบูลนายวีรศักดิ์โคสุรัตน์
แล้วก็นายดุสิตเขมศักดิ์ชัยนะคะ
เราเห็นไปแล้วทั้งที่จะโหวต และไม่โหวต งดออกเสียงด้วย ครับ ค่ะ ใช่
แล้วสวที่จะไม่ปรากฏตัวไม่ปรากฏตัวในวันนี้คุณผู้ชมก็คือ
บรรดาผู้นำเหล่าทัพครับ ไม่มาเลยติดภารกิจอะ ไม่มาเลยเหรอ
แล้วมันตรงกันวันนี้พอดีเลยเหรอพอดีพอดีเลย
แต่ทุกอย่างมันพอดีได้หมดเลยน้ำแข็ง
มีหกท่านเอาห้าท่านแรกชัวร์ก่อน
พลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ครับปลัดกระทรวงกลาโหม
พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด
พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก
พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือ
พลอากาศเอกอลงกรวรรณรสผู้บัญชาการทหารอากาศ
แล้วก็ล่าสุดครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นรายงานเพิ่งมาเลย
บิ๊กเด่นพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ถ้ากับว่าสวโดยตำแหน่งผู้นำเหล่าทัพ
ทั้งหกท่านเนี่ย ไม่มาไม่มาเลย ไม่มาเลย
ดังนั้นจากการตรวจสอบการหยั่งเสียงท่าที
ทั้งสสและสวก็พบว่า

เท่าที่รู้เท่าที่ไทยรัฐอย่างเสียงมาแปด
อีกสองเสียงจะสงวนท่าทีแล้วจะไปทางโหวตให้หรืองดออกเสียงหรือโหวตไม่รับเลยนะครับ ครับ อืม